มาดูเรื่องของทีมชาติไทยชุดซีเกมกันบ้างนะครับ
ก็แน่นอนว่าเป้าหมายหนึ่งเดียวในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้คือต้องการคว้าเหรียญทองนะครับ
ซึ่งจะเป็นสมัยที่ สิบเจ็ด แล้วก็เป็นสมัยที่ สี่ ติดต่อกัน
ทางผู้บริหารของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ไม่กังวลนะครับ
แม้ว่าจะไม่ใช่ผู้เล่นโคต้าอายุเกิน ยี่สิบสาม ปีก็ตามนะครับ
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากคุณพาทิตสุภพงศ์นะครับ
รองเลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ
ยืนยันเป้าหมายในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลซีเกมนะครับ
ที่มีชิงชัยสองเหรียญทองว่าแม้จะกำหนดให้แต่ละชาติ
ผู้เล่นอายุเกิน ยี่สิบสาม ปีได้ชาติละ สอง คน
แต่ทีมชาติไทยตัดสินใจไม่ใช้โคต้านี้ผิดกับทีมอื่น
เวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็มาเลเซีย
ที่ใช้ผู้เล่นอายุเกินทั้งหมดนะครับ
สมาคมฟุตบอลทราบดีว่าคนไทยอยากเห็นทีมชาติไทยคว้าเหรียญทอง
ดังนั้นเป้าหมายเดียวของทีมชุดนี้คือการคว้าเหรียญทองเท่านั้น

สาเหตุที่ทีมไทยไม่ใช้ผู้เล่นอายุเกินนะครับ
เนื่องจากอากิระนิชิโนกุญสือชาวญี่ปุ่น
ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในเดือนมกราคม
ซึ่งมีโคต้าไปโอลิมปิกเกม สาม ทีมนะครับ
แม้จะไม่ใช้ผู้เล่นโคต้าอายุเกินนะครับ
แต่ก็มีข่าวนะครับว่าจะดึงสามสุบจากบุรีรัมย์
ทั้งสุปโชคสุพนัทรวมทั้งสุภชัยใจเด็ดนะครับ
รวมทั้งเอกฤทธปัญญาอีกหนึ่งนักเตะของเชียงรายยูเนเต็ด

และน่าจะไปช่วยทีมชาติไทยในซีเกมหนนี้ที่ฟิลิปปินส์กันด้วยนะครับ